สองคนที่ไปชิงทองที่ตลาดในลำพูนเนี่ยนะล่าสุดเนี่ย
หนึ่งในคนก่อเหตุบอกว่าทนแรงกดดันไม่ไหวแล้ว
มอบตัวเองเลยแต่ลูกน้องยังไม่มานะ
ลูกน้องยังไม่มอบตัวเจ้าตัวเนี่ยยอมรับเลยว่า
ที่เอาทองไปเนี่ยติดหนี้พนันห้าล้านเลยฮะ หนักเลยนะครับ ผีพนัน
แต่ว่าย้อนไปดูเหตุการณ์ตอนนั้นหน่อย นี่ครับคนร้ายเนี่ยมากันสองคน ค่ะ
คนหนึ่งสวมเสื้อแขนยาวสีดำมือหนึ่งถือปืนสั้นอีกมือถือถุงผ้า
พอวิ่งมาก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปทุบกระจกเลยครับกวาดเอาถาดสร้อยคอทองคำ
เอาไปหมดเลยครับจากนั้นคนร้ายอีกคนอันนี้คนแรกนะ
คนร้ายอีกคนเนี่ยสวมชุดลายพรางครับ ถือปืนยาวเดินเข้ามา เออ แม่
ทำกับทหารเลยใช่ฮะนี่แต่งตัวกับทหาร ถือปืนมาเลยช่วยกันกวาด
เอาทองคำรูปภัณฑ์ทั้งสร้อยทั้งแหวนแล้วก็ทองแท่งเอาไปประมาณแปดถาดอะ
หลบหนีขึ้นรถกระบะไปครับเป็นวงจรปิดของร้านทองนริศราสาขาตลาดจตุจักรลำพูน
ในอำเภอเมืองลำพูนเลย หลังเกิดเหตุแล้วนี่กระบะของคนร้ายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยระดมกำลังเข้าปิดล้อมไปตรวจค้น
เจอปืนลูกซองแล้วก็ปืนพกสั้น
แล้วก็ไปเจอชุดลายพรางที่คนร้ายใช้ก่อเหตุด้วย
แต่ตอนนั้นยังไม่เจอตัวคนร้ายนะคุณผู้ชม
ทราบแต่เพียงว่าคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายสุภกรเกิดมากเป็นเจ้าของโรงงานรับซื้อโรงขยะแห่งนี้นี่แหละฮะ ตำรวจก็เลยไปเจรจากับญาติดูบอกว่าเอ้ยญาติช่วยเจรจากับนายสุภกรหน่อย
มอบตัวเถอะแล้วก็มีการกดดันครับสุดท้ายยอมมอบตัวจริงด้วยครับ
นายสุภกรสารภาพว่าตนเองติดพนันหนักเลยนะ
เป็นหนี้อยู่ห้าล้านไม่รู้จะหาเงินด้วยวิธีใดดี
ก็เลยตัดสินใจชวนลูกน้องอีกคนหนึ่งไปก่อเหตุกัน
หลังก่อเหตุเนี่ยนายสุปกรณ์ส่งลูกน้องไปขึ้นรถ

ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามตัวลูกน้องอยู่นะ
ส่วนตนเองเนี่ยนำรถกระบะกลับมาจอดที่โรงงานนี่แหละ
ไม่ได้หนีไปไหนแล้วก็เปลี่ยนรถอีกคันขับหลบหนีไปครับ
แต่ก็มาถูกครอบครัวเนี่ยเกลี้ยกล่อม
ก็เอาวะมอบตัวก็ได้สุดท้ายก็เลยมอบตัวกับตำรวจครับ
ตำรวจให้ข้อมูลว่าผู้ต้องหาได้ทองรูปภัณฑ์ไป
น้ำหนักรวมทั้งหมดประมาณห้าสิบบาทเลยคุณผู้ชม

ติดตามคืนกลับมาได้บางส่วนแล้ว
ส่วนทองคำแท่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ทองแท้
เป็นเพียงแค่กล่องใส่ทองเท่านั้นครับ
หลังจากนี้ทางร้านจะสรุปอีกครั้งว่าทองที่ถูกขโมยไป

แล้วก็เดี๋ยวเช้าวันนี้จะมีการแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ